ก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ภาพในสังคมออนไลน์
เป็นคดีดังเรียกสั้นเปรี้ยวหันศพ
คดีนี้นะคะในช่วงของการพิจารณาคดี

มีภาพนี้ออกมาและปรากฏ
ว่าภาพนี้มันต้องเป็นภาพที่อยู่ในศาลแน่
แน่นอนฮะ ใช่ค่ะพอเรื่องนี้เผยแพร่ออกไป
ศาลก็เลยบอกว่าจะต้องมีการพิจารณาเกี่ยวกับคดีนี้
เพราะถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล
ตัดสินให้จำคุกสองเดือนปรับอีกห้าร้อยบาท
สำหรับสามผู้ต้องหาที่ปรากฏอยู่ในภาพ
กรณีของ สาวเหล่านี้นะ

ตั้งแต่แต่งหน้าทาปากแดงตอนถูกควบคุมตัวนะครับ
หรือมีเซลฟี่ในศาลโผล่มาอีกนะฮะ
ใช่ค่ะสารจังหวัดขอนแก่นเบิกตัวนางสาว
ปริยานุษนนวังชัยหรือเปรี้ยว
และนางสาวกวิตาราชดาหรือเอิญออกจากเรือนจำกลางขอนแก่น
และเรียกนางสาวจีดารัฐพรมคุณหรือเบ้น
ผู้ต้องหาที่อยู่ในระหว่างให้ประกันตัว
ในข้อหารับของโจรในคดีฆ่าหันศพ
เพื่อไต่สวนและพิจารณา
กรณีที่มีภาพของผู้ต้องหาทั้งสามคน

แล้วก็มีบทสนทนาของนางสาวเปรี้ยวกับเพื่อนคนสนิท
เป็นการพูดคุยกันผ่านอินบ็อกซ์
หรือว่ากล่องข้อความทางเฟซบุ๊ก
มีคนครอปแล้วก็เอามาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
นายธวัชชัยวงซ้ายทนายความของนางสาวเบ้นนะคะ

ถ่ายภาพภายในห้องพิจารณาคดี

ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการสืบพยานฝ่ายโจทย์
โดยมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะคะที่บันทึกภาพ

แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเซลฟี่
ก่อนที่ผู้พิพากษาจะออกนั่งบันลัง
เพื่อพิจารณาคดีค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนก็ให้การสารภาพนะคะ
เนื่องจากทำไปด้วยความคึกขนอง
สารพิพากษาจำคุกคนละสองเดือนปรับห้าร้อยบาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอายา๑ปี
เพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้มีการกระทำ
ที่เป็นการละเมิดอำนาจศาลอีกค่ะ